สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับกระบวนการและก็ขั้นตอนในการเลือก สามสิบ เสียงของลีกภูมิภาคเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
คัดให้เหลือ สามสิบ ทีมเพื่อเป็น voter ในการที่จะนำเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการกลางได้มีข้อกำหนดและข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ

โดยขั้นตอนและข้อปฏิบัติในการเลือกตัวแทน
จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ตัวแทนสโมสรจากหลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
ลงทะเบียนตรวจสอบหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่
กรณีหากพบว่าตัวแทนของสโมสรหรือองค์กรไหน
แสดงตนซ้ำซ้อนให้ตกลงกันเอง
ส่งตัวแทนสโมสรเพียงผู้เดียว
ซึ่งหากไม่สามารถตกลงกันได้
คณะกรรมการการจะให้นายทะเบียนของการกีฬาแห่งประเทศไทยตัดสินชี้ขาด
หรือหากมีปัญหาเกิน สิบห้า นาทีจะตัดสิทธิสโมสรนั้นๆทันที
ขั้นตอนต่อมาหลังตรวจเอกสารเสร็จสิ้นในเวลา สิบห้า นาฬิกา
ทางเจ้าหน้าที่จะประกาศชื่อตัวแทนผู้มีอำนาจ

ซึ่งสโมสรหรือองค์กรใดไม่มาตรวจสอบเอกสาร
หรือไม่มาแสดงตัวก่อนระยะเวลาปิดลงคะแนน
ถือว่าสโมสรนั้นเป็นผู้ไม่มาใช้สิทธิ์
ซึ่งสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนห้ามนำอุปกรณ์บันทึกภาพ
โทรศัพท์หรืออุปกรณ์อื่นใดในลักษณะเดียวกัน
เข้ามาในสถานที่ลงคะแนน
การลงคะแนนก็จะเป็นแบบลับนะครับเข้าครูหา
แล้วก็ใช้วิธีการกากบาทแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาก็คือ
การยกมือนะครับซึ่งหลังจากที่กากบาทเสร็จแล้วนะครับ
แต่ละภาคแต่ละโซนนะครับก็จะมีกล่องที่จะเอาไว้ใส่บัตรนะครับ
มี หก กล่อง หก โซนนะครับ ซึ่งจะแยกกันอย่างชัดเจนครับ
ซึ่งการลงคะแนนจะให้ลงคะแนนตามภูมิภาค
และหลังจากลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้วทั้งหกภาคจะนับคะแนนการเลือกตั้งทันที
ซึ่งกรณีที่ภาคไหนมีคะแนนเท่ากันจะจับสลากหาตัวแทนทันที
ซึ่งจะโปร่งใสและยุติธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอน
ส่วนกรณีหากมีผู้มาก่อกวนการเลือกตั้ง
ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความสงบเอาไว้แล้ว เรากำหนดขั้นตอนไว้ตามที่ ให้ไว้เนี่ยนะครับเป็นการเลือกกันเองของสโมสรซึ่งซึ่งขั้นตอนเนี่ย ฟีฟ่าได้แอปรูฟแล้วนะ ได้อนุมัติแล้วนะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษส่งให้อนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็

จะได้ สามสิบ เสียงนะครับ
ก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้ง

บอลแห่งประเทศไทยที่มี เจ็ดสิบสอง เสียงต่อไปนะครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ